ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยกับช่วงชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะ
ยังคงเป็นเรื่องของพระสงฆ์นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องการปกครองของคณะสงฆ์นะคะ
ไปติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณ ครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ เชิญค่ะ

หัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าก็เป็นไปอย่างข่าวที่บอกไปเมื่อสักครู่
ก็คือว่านายกต้องการที่จะให้หาทางออก ความขัดแย้งของสงฆ์
ฟังดูเหมือนกับว่ามันมีสองระยะที่จะแก้ปัญหา
ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือนี่หัวข่าวไทยรัฐเมื่อเช้า
แก้ไขปมสงป่วน บิ๊กตู่แนะเสนอจัดเวทีดีเบต
หัวรองบางฉบับว่าพุทธอิสระนั้นเผยรอมานานแล้ว
แต่ว่าพระพรหม เมธีธรรมจารย์หรือเจ้าคุณประสานบอกขอดูก่อน
คำถามที่ตามมาก็คือว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ความขัดแย้งที่ว่านี้มันจะจบลงหรือไม่
บางทีประสบการณ์ในการดีเบตบอกเราว่า
เมืองไทยเหล่านั้นเนี่ยเวลาเอาไปดีเบตหรือถกเถียงกันเนี่ย
แทนที่จะจบ มันยิ่งร้าวลึกหนักเข้าไปอีก
ต่างประเทศนั้นใช่ครับเวลาเขามาดีเบตกันเนี่ยเขาขึ้นเวทีเดียวกัน
ใครมีเหตุผลดีกว่าแสดงคมเหตุคมผลชัดเจนกว่า
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยอมรับว่าเอาล่ะ ยอมรับในเหตุผล
แต่เมืองไทยไม่ใช่ครับ เมืองไทยเขาไม่ยอมรับในเหตุผลกันอย่างนั้นหรอกครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีทงอยู่แล้ว
ฉะนั้นที่รัฐมนตรีสุวพันธ์บอกเมื่อสักครู่
ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องดีเบต ไม่จำเป็นต้องเอามาพร้อมกัน
เพราะเดี๋ยวมันยิ่งไปกันใหญ่โอ้ถ้ายิ่งถ่ายทอดทีวีด้วยล่ะสนุกเลยครับ
มันจะยิ่งขัดแย้งกันไปใหญ่ แต่ว่านั่นเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ถัดมาต้องดูการแก้ปัญหาระยะยาว เพราะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันนี้ใช้ไม่ได้ครับ
ต่อให้ตานตั้งสมเด็จพระสังฆราชโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้หมายความว่า
วงการสงฆ์จะสงบ ไม่สงบหรอกครับ เพราะว่ามันมีเรื่องมีราวมานานแล้ว
ฉะนั้นจะแก้ปัญหาระยะกลางระยะยาวยังไง ภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าเนี่ย
หลวงปู่พุทธอิสระ ไปยื่นหนังสือครับ
ไปยื่นหนังสือในความหมายก็คือว่าต้องการให้มีการปฏิรูปกฎหมาย
การปกครองของสงฆ์ ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็น
ว่าที่ผ่านมา ปัดการกฎหมายปกครองสงฆ์ที่สงฆ์ปกครองกันเองนั้น
มีปัญหาจริงครับ มีปัญหาจริง
ถามว่าต้นรากมีปัญหาตรงไหน
เวลาเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า
เราก็รู้นี่ครับพระพุทธเจ้าและลูกเจ้าแผ่นดิน
ออกจากวังมาไปสู่ป่า ตัดกิเลสทั้งหมด
แล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
แต่ว่าระยะหลังมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า แสวงหากิเลส
แสวงหาสมณศักดิ์แสวงหาทรัพย์สินเงินทอง

แต่ว่าคนที่ใกล้ชิดอยู่ในวงการสงฆ์นั้นเขารู้กันว่า
พระสงฆ์องค์เจ้าระยะหลังเนี่ย
แสวงหาลาบยศและสมณศักดิ์
โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งและสมณศักดิ์
ใครจะคิดบ้างครับว่า มีระบบเส้นสาย มีระบบฝากฝัง มีระบบสินบนเกิดขึ้นในวงการสงฆ์
ไหนจะได้เป็นเจ้าอาวาสองค์ไหนจะได้เป็นเจ้าคณะตำบล
องค์ไหนจะได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด เลื่อนยศกันขึ้นมาชั้นถึงชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหม
เขาบอกมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง มีสินบนเข้าไปเกี่ยวข้อง
จึงมีเรื่องต้องถวายของที่ไม่ของถวายกันเยอะแยะไงถวายรถเบนซ์ถวายโน่นถวายนี่
บางทีพระก็ลงมือทำเองครับ ก็คือว่ามีเงินมากก็ถวายไปถึงพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ตอบแทนโดยการเลื่อนสมณศักดิ์ บางทีพระไม่ได้ทำหรอกครับ
แต่ลูกศิษย์ลูกหาพระที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตวิ่งเต้นแทนพระครับ จ่ายเงินแทนพระครับ
แล้วสังเกตดูไหมครับบ้านนอกเนี่ย เวลาพระฉลองสมณศักดิ์โอ้โห
ใหญ่โตมโหลานเลยครับจัดงานฉลองกันใหญ่โตมโหฬารทั้งตำบลทั้งอำเภอรู้กันหมด
นั่นเขาฉลองสมณศักดิ์ ถ้าเป็นอย่างนี้ วงการปกครองสงฆ์เป็นอย่างนี้
แล้วเลื่อนสมณศักดิ์กันโดยวิธีการต้องเอาเงินไปแลกเปลี่ยน มีการวิ่งเต้นมีการถวายโน่นถวายนี่เพื่อแลกเปลี่ยนอย่างนี้
ในที่สุด วงการสงฆ์ก็วนอยู่กับกิเลสก็ถึงบอกไงครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย
ออกจากวังไปสู่ป่าละกิเลส แต่เดี๋ยวนี้ลูกชาวนาไปบวช พอพรรษามากขึ้น
แล้วก็ต้องการสมณศักดิ์ มันก็เลยเป็นที่มาของปัญหาซึ่งปัญหานี้แหละถามว่าใครควรจะทำยังไง
ฝ่ายคารวาสบอกว่าไม่เกี่ยว รัฐบาลบอกไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของสงฆ์ให้สงฆ์ปกครองกันเอง
ให้สงฆ์ปกครองกันเอง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครได้ศึกษา พุทธประวัติ
พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเลยครับว่าให้สงฆ์ปกครองกันเอง แต่พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้กับพุทธบริษัท
พุทธบริษัทก็คือว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต้องช่วยกันทำนุบำรุงศาสนา การให้สงฆ์ปล่อยกันปกครองกันเองก็มีปัญหาครับ
เพราะเกิดปัญหาอย่างที่ว่าแล้วไม่มีใครกล้ายุ่งไม่มีใครเข้าไปแตะต้องเพราะถือว่าเป็นเรื่องของสงฆ์
รัฐบาลก็ไม่แตะต้องเรามีสำนักพุทธขึ้นมาสำนักพุทธก็เป็นเพียงองค์กรที่สนองงาน ของของพระของมหาเถรสมาคม
เวลาชาวบ้านร้องเรียนชาวบ้านเขารู้กันทั้งนั้นนะครับว่าพระรูปนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสีกาเรื่องโน้นเรื่องนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า พระท่านปกครองกันเองท่านก็โอบอุ้มกัน
ในที่สุดก็คือว่าคำถามก็คือว่า นี่นำไปสู่ศาสนาเสื่อมไหมมีคำตอบว่าศาสนาไม่เสื่อมหรอกครับ
แต่พระนั่นทำให้เสื่อม ผมเห็นคำกล่าวของท่านปประยุตโต พระพรหมคุณากร
ท่านบอกอย่างนี้ครับ เวลามีพระทำอะไรไม่ดี
โยมก็บอกว่าเออพระพุทธศาสนานี่อะไรกัน พระไม่ดีไม่ได้ความไม่น่านับถือ
ก็พานจะเลิกนับถือพระพุทธศาสนา หาได้คิดไม่ว่าพระพุทธศาสนาเป็นของบริษัทสี่
ถ้าพระสงฆ์เสียโยมยังอยู่ อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องรักษาพระพุทธศาสนาไว้
ยามใดที่พระสงฆ์เพลี่ยงพล้ำอุบาสกอุบาสิกาต้องเป็นหลัก
กลับมาฟื้นฟูหนุนให้พระดีมารักษาพระพุทธศาสนา
ฉะนั้น เรื่องของสงฆ์ปกครองกันเอง จะทำยังไงกันต่อ
มีคนบอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างพระพรมคุณาพรว่า
อุบาสกอุบาสิกาชาวบ้าน นี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญด้วย เคยมีคนเสนอนะครับ
เอาไหมล่ะครับว่า คนพระที่จะมาเป็น สมภารหรือเรียกว่าเจ้าอาวาสเนี่ย
สมมุติมีแข่งกันหนึ่งรูปสองรูป ให้คนเขาแสดงความเห็นไหมล่ะคนรอบวัด
นั่นแหละเขารู้ดีนี่ว่าองค์ไหนเป็นยังไง ถ้าเขามีส่วนร่วมอย่างนั้นเนี่ย
เวลาคัดเลือกเจ้าอาวาส ก็ตรงใจชาวบ้าน ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาชาวบ้านยี้ทั้งตำบล
อย่างนี้ก็ไม่ไหว เลื่อนขั้นต่อไปอีกเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าคณะจังหวัด
ปกครองกันแบบเหมือนกับราชการอย่างนั้นเนี่ย ให้ประชาชนมีส่วนร่วมไหมล่ะครับ
ว่าคนนี้องค์นี้ควรจะเป็นเจ้าคณะ อำเภอ เอาเจ้าคณะจังหวัดมีแข่งกันสองสามรูป
รูปนี้ควรจะได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด การเลื่อนขั้นเลื่อนสมณศักดิ์ทั้งหลาย
จะต้องเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าเป็นอย่างที่ผ่านมาเนี่ย
ต่อให้เรื่องนี้จบลงนะครับ ตั้งสมเด็จพระสังฆราชเรียบร้อยจบลง
แล้วปล่อยให้มีเรื่องอย่างนี้อยู่ต่อไปอีก วงการสงฆ์ก็มีปัญหา
ชาวบ้านเขารู้แต่เขาไม่รู้จะพูดยังไง ฉะนั้น ข้อเสนอของขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้ก็คือว่า